เพราะว่าเป็นคดีที่หลายคนยังติดใจสงสัยอยู่
และอยากให้ตำรวจทำงานเพื่อตรวจสอบ
หาสาเหตุการเสียชีวิตของน้องหญิง

นะฮะวันนี้ก็ขึ้นพาดหัวหน้าหนึ่งครับแห่โลงร้อง
ผู้บังคับการกองปราบไขปริศนาคดีน้องหญิง
สงสัยขบวนการแม่เล้าล่อลวงส่งโชเฟอร์หื่นนะครับ
เรื่องราวนี้เนี่ยนะคะความคืบหน้าคือในข่าวที่เรานำเสนอไปเราก็จะได้

ต้องไปเกี่ยวก็ต้องไปสอบถามทั้งเป็ดทั้งท็อปด้วยนะว่าเอ๊ะเป็ดที่เป็นเพื่อนของน้องหญิง
เนี่ยเพื่อนรุ่นพี่เนี่ยนะคะ คือตอนแรกก็รับปากว่าจะมาส่งแหละ แต่ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น แล้วก็ทางครอบครัวเองก็เชื่อว่าเหตุการณ์การเสียชีวิตครั้งนี้เนี่ยเป็นการ
ใช่ค่ะดูความคืบหน้าในเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
กรรมเนี่ยคือคอยช่วยประสานตลอดเลย
เรื่องรูปคดีเรื่องการลงพื้นที่
ทีนี้ทั้งนายอัจฉริยะแล้วก็พาคุณพ่อ
รวมถึงคุณอาของน้องหญิงคือนายสุบินยาวิราช
และคุณอาพานิสายาวิราช
ก็พาไป ร้องขอความเป็นธรรมกับพลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิด

จากครอบครัวเองก็ยืนยันว่าหลังจากที่เกิดเหตุ
บอกว่าน้องหญิงตกรถเทรลเลอร์จนเสียชีวิต
เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
ได้เข้าไปแจ้งความได้เข้าไปร้องทุกข์ที่สพบางปะอิน
แต่วันนั้นตำรวจไม่ได้รับแจ้งความ
แค่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เท่านั้นนะคะ
แล้วก็เป็นการลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน

เอ๊ะทำไมตำรวจถึงลงบันทึกประจำวันแค่นี้

ไม่เคยสอบปากคำคนในครอบครัวของน้องหญิงเลย

นี่ตำรวจทำรูปคดีเสียหาย
มีการบิดเบือนข้อกล่าวหา

แล้วก็ไม่มีการสนใจคดีจนเรื่องแดง

อันนี้เป็นสพแรกนะสพบางปะอิน
จริงแล้วคดีนี้คุณผู้ชมมันเกี่ยวข้องกันสามสพ.
แล้วก็ทั้งสามสพนายตำรวจในสพนี่โดนหมดเลย

ทีนี้เรื่องราวหลังจากที่ไปลงบันทึกประจำวัน
ที่สพบังปะอินแล้วอีกสองวันค่ะ
ทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณอาของน้องหญิงผู้ตายเนี่ยนะ

เป็นการคุยโทรศัพท์ของน้องหญิง
โทรไปขอความช่วยเหลือกับรุ่นพี่ที่ชื่อรุ้ง

ให้กับร้อยเวรเจ้าของคดีในวันนั้นเลยนะ
แต่ตำรวจก็ไม่ได้เรียกเข้าไปสอบ เดี๋ยวไปฟังคุณพ่อพูดตรงนี้หน่อยนะคะ ครับ ตั้งแต่ผมแจ้งความไปครับเขาก็ไม่
ได้เรียกผมเข้าไปสอบปากคำครับกับพยานก็ไม่ได้เรียกไปเลยครับก็บอกว่าอ่า
คดีมันเป็นคดีอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้ต้องรวบรวมพยานหลักฐานก่อนเพื่อที่จะจะ
มันแน่นแล้วไปจับตัวเขาได้อะไรอย่างเงี้ยครับตอนนั้นผมก็ไปแจ้งความปกติครับ
ไปไปปรึกษาเพราะผมก็ไม่รู้กฎหมายครับก็เข้าไปแจ้งความปกติเป็นอ่า
คดีอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้แต่ว่าตอนหลังมารู้คลิปรู้อะไร
อย่างเงี้ยครับผมก็เลยมั่นใจว่าลูกผมถูกฆาตกรรมแน่นอนครับอันแรก
หลังจากที่น้องเสียประมาณสองวันสองวันเนี่ยครับเราส่งคลิปให้
เขา อ่ายี่สิบเอ็ดประมาณยี่สิบ คลิปอะไรที่ส่งให้ เสียงสุดท้ายที่น้อง
ครับประมาณตีห้าสามสิบแปดตรงกันพอดีครับไม่รู้เขาได้ได้ฟัง
หรือเปล่าผมก็แค่นำหลักฐานไปให้เขาอะครับ
ลักษณะเดียวกันนะครับที่ไปไปเข้าพบไปเข้าพบแล้วก็เขาก็บอกว่า
ให้รอรวบรวมพยานหลักฐานก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะกำลังจะตามคดีให้
นี่แหละครับทางพ่อก็ชี้แจงออกมาแบบนี้
บอกว่าทางครอบครัวเป็นคนหาหลักฐานเองทั้งหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิตที่ทางแพทย์ระบุออกมานะครับ
ไม่ว่าจะเป็นคลิปเสียงต่างนานาสงสัยว่าก่อนหน้านี้
ทำไมตำรวจถึงไม่สนใจอะไรแบบนี้เลยนะครับ
และตำรวจทำไมถึงแจ้งแค่ว่าเป็นอุบัติเหตุตกลงมาจากรถเท่านั้นเองนะครับ
ขณะที่นายอาชียะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม
ชี้แจงต่อนะครับว่าตั้งแต่วันเกิดเหตุคือวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม
จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา พ่อและญาติของน้องหญิง
เป็นผู้รวบรวมหลักฐานทั้งหมดจนได้ผลการชนะสูตรจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
โดยหมอระบุมาแบบนี้ครับบอกว่าบริเวณศีรษะด้านขวาของน้องหญิง
ถูกตีด้วยของแข็งหลายครั้งและมีรอยช้ำบริเวณหัวไหล่ด้านขวา
รวมทั้งยังมีผลการสแกนสมองจากเอกชนพบว่ามีเลือดออกภายในสมองหลายแห่ง
และมีรอยแตกด้านขวาที่กระโหลกศีรษะนะครับ
ซึ่งประเด็นนี้นายอาชียะบอกว่าจากผลชนะสูตร
ขัดกับคำให้การของนายสุรพลหรือออฟคนขับรถเทลเลอร์อย่างชัดเจน
เนื่องจากออฟอ้างว่าหญิงกระโดดลงจากรถเทลเลอร์เอง
ซึ่งปกติแล้วนะครับหากกระโดดลงจากรถเอง
จะต้องมีบาดแผลทางฝั่งซ้ายด้วย
แต่กลับมีบาดแผลทางฝั่งขวาเท่านั้น
ประกอบกับเมื่อวานนี้นะครับได้พาญาติไปลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
คือนายอาเจียพาญาติไปเลยไปดูซิจุดตรงนี้มันเป็นอย่างไร
เพื่อจะเปรียบเทียบหลักฐานจากคลิปเสียง
และข้อความขอความช่วยเหลือทางไลน์

เป็นจุดเดียวกันกับที่นายออฟอ้างว่าลงไปปัสสาวะข้างทาง
ฟังเสียงคำชี้แจงคำอธิบายของนายอาชียะพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับ

ก็คือแจ้งความดำเนินคดีนะครับกับผู้ต้องหาสามคน

การใช้โทรศัพท์มือถือของนายอ๊อฟนะครับ
ความสูงของรถเทลเลอร์ที่มีการทดลองไปแล้ว

แล้วก็คลิปเสียงของน้องที่เขาเสียงขาดสุดท้าย
แล้วก็ผลนิติวิทยาศาสตร์ของสองโรงพยาบาลนะครับ
ซึ่งขณะนี้เราเชื่อมั่นของกองปราบปราม
จึงไม่ให้ทางสพบังบินทำคดีนี้นะครับ

เป็นผู้ขี้คายคดีนี้เพราะเราเชื่อว่า
น้องก็ถูกฆาตกรรมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ

เหมือนกับเป็นการเป่าคดีนะครับให้คดีของ

คดีฆาตกรรมนะครับไม่ใช่คดีอุบัติเหตุ

คุณเป็นร้อยเวรคุณก็ต้องไปดูที่เกิดเหตุแล้ว
คุณก็ต้องเอารถมาตรวจสอบแล้วนะครับคุณต้องไปที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ
ปรากฏว่าไม่เคยมีใครสนใจคดีนี้นะครับ
นี่แหละครับนายอาชียะก็พูดประเด็นหลักสองเรื่อง
ก็คือหลักฐานที่ทางครอบครัวหามาได้
กับที่สองก็คือเรื่องของสพบางปะอิน
ทำไมแค่ลงบันทึกประจำวันคดีอุบัติเหตุ
และไม่เคยสอบปากคำคนในครอบครัวของน้องหญิงเลยนะครับ
นี่เป็นการเป่าคดีหรือเปล่านายอาชียะก็ตั้งข้อสังเกตไว้แบบนี้นะครับ

บอกว่าขั้นตอนของคดีตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำ
แล้วก็ตรวจสอบพยานหลักฐานที่ทางพ่อของน้องหญิงนำมาให้
ทีนี้มีพยานปากสำคัญอีกสองคนที่นายอัจฉริยะพูดไว้แล้วก็พามา

คือนางสาวเจนกับนางสาวรุ้งนามสมมุติ
นางสาวรุ้งเนี่ยคุณผู้ชมจะได้ยินชื่อผ่านข่าวแล้ว
เพราะว่านางสาวรุ้งสนิทกับน้องหญิง
คือคนที่โทรศัพท์คุยกับน้องหญิงนั่นแหละ
แล้วก็รู้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดในคืนที่เกิดเหตุ

ส่วนอีกคนนึงค่ะนางเสาเจน
นางเสาเจนเนี่ยเคยถูกเป็ดเนี่ยล่อลวงไปในลักษณะเดียวกันกับน้องหญิง
แล้วก็เชื่อว่าผู้ต้องหาทั้งสามคน
คือเป็ดท็อปแล้วก็อ๊อฟเนี่ย
วางแผนกันทำเป็นขบวนการแล้วก่อเหตุมาแล้วหลายครั้ง
ทีนี้หลังจากนี้ต้องไปตามพยานอีกสองคน
ที่ถูกกระทำลักษณะเดียวกันมาให้ปากคำเพิ่มเติม
ถ้าเกิดว่าตามมาแล้วแล้วก็พบว่าทำผิดจริง
จะแจ้งความดำเนินคดีข้อหาค้ามนุษย์เพิ่มเติมไปด้วย
เพราะว่าข้อมูลที่ได้มานะตอนนี้เนี่ยเป็ดกับท็อป
มีพฤติการที่คล้ายกับเหมือนเป็นแม่เล้า
ล่อลวงหญิงสาวไปให้ลูกค้า
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มคนขับรถเทรลเลอร์
ล่วงละเมิดทางเพศโดยที่เหยื่อไม่รู้เรื่อง
คือจะชวนเหยื่อดื่มเหล้าจนเหยื่อเมา
แล้วหลังจากนั้นก็จะแยกกลับไปก่อน จะปล่อยให้ลูกค้าก็คือคนขับรถ
ไปส่งเหยื่อ พาไปเปิดโรงแรมกักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วก็ข่มขืน เนี่ยนายอาชญะเขาตั้งข้อสังเกตไว้นะฮะว่าเป็ดกับท็อปเนี่ยเป็นพวกค้ามนุษย์หรือเปล่า
ล่อลวงหญิงไปขายหรือเปล่านะครับ
นายอาชญะยังบอกอีกว่าจากหลักฐานที่ตรวจพบทั้งหมด
ทำให้ครอบครัวมั่นใจได้ว่าน้องหญิงถูกฆาตกรรมอำพาง

การเคลื่อนศพผู้เสียชีวิตมาที่กองปราบนั้นนะครับ
อาชียะบอกว่าเป็นการเรียกร้องขอความเป็นธรรมเชิงสัญลักษณ์
ตามสิทธิ์ของญาติที่จะทำได้
โดยในวันพรุ่งนี้นะครับนายชียะคาดว่าจะต้องเดินทาง
ยื่นหนังสือต่อผู้บังคับบัญชาตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
เพื่อแจ้งให้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบการทำงาน
และการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจสภ.บางปะอินตามกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ
เพราะว่าทำให้รูปคดีเสียหายมาก
บิดเบือนข้อกล่าวหาให้เป็นข้อหากักขังนวงเหนียว
ไม่มีการตรวจสอบหรือสนใจคดี
จนเรื่องมันแดงขึ้นมานายอาชียะบอกว่า

เดี๋ยววันนี้จะเข้าไปยื่นหนังสือต่อผู้บังคับบัญชาตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
แล้วก็ความคืบหน้าทางด้านคดี
วันก่อนเนี่ยเป็ดที่เป็นเพื่อนของหญิงที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะ
ก็เดินทางไปให้การเพิ่มเติมกับทางพนักงานสอบสวนสพบังปะอิน
แล้วก็ล่าสุดมีรายงานว่าตำรวจสพบังปะอิน
แจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับเป็ดแล้ว
คือแจ้งข้อกล่าวหาสนับสนุนให้ผู้อื่นกระทำความผิด
กักขังหน่วงเหนียวเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งนำตัวไปขออำนาจศาลฝากขังต่อศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้ว
แต่ว่าไม่ได้คัดค้านการประกันตัวนะคะ
เพราะว่าเป็ดเดินทางเข้ามาให้การกับตำรวจ
ส่วนในออฟวัย ยี่สิบสาม ปี หรือว่านายสุรพล
หลังจากพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหากักขังหน่วงเหนียว
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็ส่งฝากขังศาล
การประกันตัวขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของศาล
ซึ่งขณะนี้ก็มีรายงานมาบอกว่า
ยังไม่มีญาติของนายอ๊อฟเนี่ยมาขอประกันตัวแต่อย่างใดนะคะ
เมื่อวานคือนายอาชียะพาพ่อแล้วก็อาของน้องหญิง
ไปที่กองปราบตั้งแต่ช่วงสิบโมงเช้า